การซ้อมริ้วขบวนเชิญพระอิสริยยศ
เชิญพระโกรธพระศพสมเด็จพระยานสังวร

พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานอำนวยการจัดพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราช
กลมหาสังคปรินายกได้มอบหมายให้สำนักงาน
หลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บูรณาการซ้อมริ้วขบวนพระอิสริยยศ
เชิญพระโกรธพระศพสมเด็จพระสังฆราช
จากวัดปวรนิเวศวิหารไปยังวัดเทพศิรินทราวาส
ราชวรวิหาร ซึ่งเป็นสถานที่พระราชทานเพลิงพระศพ
การซ้อมในวันนี้เป็นไปตามหมายกำหนดการทุกอย่าง
โดยขอชื่นชมสามเหล่าทัพที่สนที่กำลัง
ร่วมในริ้วขบวนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นาย
ทำให้การเคลื่อนริ้วขบวนพระอิสริยยศ

รวมทั้งขอเชิญชวนประชาชนร่วมกันแต่งกายชุดดำ
เพื่อแสดงความไว้อาลัยแด่สมเด็จพระสังฆราช
ในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้
สำหรับประชาชนสามารถร่วมส่งเสด็จได้ตลอดเส้นทางเคลื่อนขบวน ตั้งแต่วัดบวรนิเวศวิหาร ไปตามถนนพระสุเมรุ ผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศ เข้าสู่ถนนหลานหลวง เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนผดุงกรุงเกษม ถึงแยกนพวงศ์เข้าสู่ถนนหลวง
ก่อนจะเคลื่อนเข้าสู่พระเมนวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
แต่หากประชาชนที่ต้องการถวายดอกไม้จันทร์
ก็สามารถเดินทางไปได้ตามจุดที่กรุงเทพมหานคร
กำหนดไว้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด วัด

เดินทางไปได้ทุกเขตอำเภอทั่วประเทศ